ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ขอ แวบเข้าไปดูเรื่องการเมือง
เรื่องการตรวจสอบการถือครองที่ดินของคุณปารีณา ไกรคุป
แล้วเกี่ยวยงไปถึงคุณวีระสมความคิด ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
เมื่อวานนี้คุณวีระสมความคิด ไปในฐานะผู้ชี้แจงครับ

แต่ว่าที่เป็นข่าววันนี้ก็คือว่า ถูกคุณศิระเจนจาคะตั้งคำถามว่า
ที่มาตรวจสอบเรื่องที่ดินคุณปรินาเนี่ย รับจ้างใครมาหรือเปล่า
และถ้าจ้างได้เขาจะจ้างให้ตรวจสอบ ที่ดินของคนอื่นด้วย
กลายเป็นประเด็นร้อนวันนี้ครับ เพราะความหมายก็คือว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้คุณวีระสมความคิดในสายตาของคุณศิระคือ
มือปืนรับจ้างรับจ้างตรวจสอบรับจ้างร้องเรียน เป็นประเด็นใหญ่วันนี้
ขอคุยกับคุณวีระสมความคิดหน่อยครับในฐานะของเลขาธิการ เครือข่าย ประชาชนต้านคอร์รัปชันนี่แหละครับ

สวัสดีครับพี่สุภาพครับ
ตั้งแต่ทำงานมาเคยเจอคำถามแบบนี้ไหม
น้อยมากนะนะครับเขาก็ไม่ไม่ไม่ไม่พูดตรงๆและและที่สำคัญนะ มันจะเป็นการแอบพูดนะครับก็พูดลับหลังผม
แต่ครั้งนี้นะครับมันเป็นการพูดนะครับต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับ

แล้วก็เป็นการพูดในคณะกรรมธิการปปชของสภา
แล้วคนพูดเนี่ยก็มีสถานะเป็นหนึ่งในกรรมธิการชุดนี้ด้วย
แกน หลักของรัฐบาล ประเด็นจริงๆเนี่ยครับผม ครับ
เรื่องนี้นะครับมันเกิดจากนะครับการที่มีเจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยงานเนี่ยนะครับ
เอาข้อมูลมาให้ผมนะครับช่วยตรวจสอบว่าตอนนี้มันกำลังมีอำนาจรัฐนะ
เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือคนที่ไปบุกลุกครอบครองนะครับที่ป่าสงวนแห่งชาติ
แล้วคนที่บุกรุกเนี่ยก็มีสถานะนะไม่ใช่ตาสีตาสามีสถานะเป็น สส พรรคพลังประชารัฐแกน นำรัฐบาลและก็ นะเนี่ยแล้วต่อมาเธอคนนี้ก็ได้มาเป็นกรรมาธิการในชุดอ่าฮะ
ผมไงในฐานะผมเป็นคนร้องเข้าไปเนี่ยเพื่อให้ผมไปแถลงข้อเท็จจริง
แล้วก็รายงานความคืบหน้าแล้วก็ให้พูดว่าผมเนี่ยนะประสงค์ให้ไปยืนยันอีกครั้ง

เกี่ยวกับที่ผมร้องนะ ไม่ใช่มาพาผมไปเรื่องอื่นนะ
จะให้ผมเนี่ยเอาหลักฐานรายละเอียด
กรณีคุณแม่คุณธนทรมันเรื่องอะไรของผมล่ะ
คนที่รู้เรื่องดีก็คือคุณปรินาเธอนั่งอยู่ข้าง
แล้วอยู่ในกรรมธิการก็จัดการถามกันเองสิครับ
ไม่ใช่หน้าที่ผมหน้าที่ผมคือมาพูดเรื่อง
การบุกรุกของคุณปารีนาและคุณทวี
กรรมธิการควรรู้หน้าที่ของตัวเอง
แต่ว่าแหมไอ้คำถามที่ว่าไปรับจ้างใครมาตรวจสอบหรือเปล่าเนี่ย

มันไม่ใช่คำถามนะมันไม่ใช่คำถาม
มันเป็นการที่จะ ต้องการที่จะทำลายกันนะ
แล้วก็ไม่เป็นการให้เกียรติกับคนที่คุณเชิญเข้ามานะ
ผมไม่ใช่จำเลย ผมไม่ใช่คนทำความผิดนะตรงข้ามเลย

พวกคุณเนี่ยยังขาดตกบกพร่องอะไรคุณไม่มีข้อมูลอะไร

แล้วคุณควรอย่างที่ผมเรียนนะครับพี่สุภาพ
เขาควรจะถามผมว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
เรื่องนี้มีอุปสรรคอะไร
จะให้กรรมธิการช่วย ดำเนินการอย่างไรเพื่อให้เกิดผลกับประเทศชาติและประชาชน
หน้าที่เขาควรจะถามคำถามเหล่านี้กับผม ไม่ใช่มาเริ่มขึ้นมาเนี่ยศิระก็มาเลย
เนี่ยนะคุณ อะไรเนี่ยนะถ้าผมจะให้ยื่นตรวจสอบตัวประธานเองอะนะที่เสรีเนี่ย
จะรับไหมผมบอกว่าไม่มีปัญหาก็ให้มีหลักฐานเข้ามาแล้วก็ เดิน ไป เออ เออ
มาสะกิดยกมือไหว้ผมเสร็จแล้วก็เดินออกไปกลับเข้ามาก็มาตั้งป้อม
หาเรื่องแสดงออกไปวางแผนกันนะ ศิลานี่ไม่ไม่ได้นั่งอยู่ตั้งแต่ต้น
หมายความว่าเขาออกไปนอกห้องแล้วก็คอยฟัง เพื่อที่จะ ฟังกุนตือทั้งหลายข้างนอก
ในวอลูมของเขาเสร็จแล้วพอรู้ว่าจะเข้ามาป่วนผมยังไง
ก็เข้ามาเห็นไหมเข้ามาแล้วจ้องเลยแล้วส่งติ๊กกับคุณภัยบูล
คุณภัยบูลก็ส่งลูกให้เห็นไหมฮะผมถึงบอกว่าพวกนี้นะครับ
ไม่ได้เข้ามาทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎรนะไม่ได้ทำหน้าที่ของกรรมธิการ
ปปชที่จะเข้ามาจัดการ ช่วยกันปราบปรามการทุจริต
ตรงกันข้ามเลยครับมาปกป้องพวกเดียวกันเอง
ซึ่งก็เป็นคนที่อยู่ในกรรมธิการชุดนี้แล้วก็เป็นคนที่ผมกล่าวหาเห็นไหมครับ
ครับทีนี้ มาถึงวันนี้ เรื่องของคุณปรินา
คดีเก่า สี่สิบหก ไร่คดีใหม่หกร้อยแปดสิบสองไร่ก็มีเจ้าภาพแล้ว
คุณวีระคิดว่ามาถึงวันนี้เนี่ย เบาใจได้หรือยัง
มันไปไหนไม่ได้แล้วครับนะมันได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แล้วมันก็ต้องเดินหน้าต่อไป มาช้ามาตุกติกผมตามทุกอาทิตย์
คุณจะแถกันยังไงคุณจะทำอะไรกันยังไงอยู่ในสายตาประชาชน
ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ประชาชนยิ่งจับตามากขึ้น
เพราะเห็นไอ้พฤติการเหล่านี้นะครับที่ผมไปแฉในกรรมธิการเมื่อวาน
เนี่ยนะครับผมว่ายังไงก็ไปไม่รอดหรอกครับ นี้ ผู้ที่เกี่ยวข้อง
อะไรมันไปในคันลองของมันแล้วครับ

มันคงจะไปบิดเบือนอะไรไม่ได้แล้วหลักฐานมันทนโทษหมดนะครับ
ถ้าจะช่วยจะอุ้มกันเนี่ยมีช่องทางไหนจะอุ้มได้อีก
อย่าให้ผมพูดเลยให้เขาทำดีกว่า

แต่ว่าแต่ว่าที่คุณวีระคิดมาถึงวันนี้
ยังไงมันก็ต้องเดินไปตาม ตามคันลองเข้ามาแล้ว
พี่สุภาพผมเชื่อนะผมยังเชื่ออยู่นะ

คนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเขาคงไม่ถึง
เขาคงไม่เลวร้ายกันถึงขนาดจะทำร้ายประเทศชาติกันหมดหรอกครับ
ผมเชื่อว่าเลยฮะนะในที่สุดแล้วกฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายครับ ครับ

ส่วนเรื่องของคุณพ่อคุณปรินาของคุณทวีเนี่ยไปถึงไหน
ก็เหมือนกันครับนะ
ไปมาเรื่องของคุณทวีเนี่ยนะ
ซึ่งถูกตรวจสอบหลังคุณปารีนาเนี่ย

มันอาจจะเสร็จเร็วกว่าด้วยครับ
คุณทวีไม่ได้มีสถานะเป็นสสนะไม่มีเอกสิทธิ์อะไรคุ้มครองนะครับ ครับ
ผมเชื่อว่าเร็วเนี้ยหลังจากที่พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน พร้อมเมื่อไหร่เนี่ย
แล้วก็ส่งอายการเร็วนี้แหละครับ

ของคุณปารีณาต้องรอสภาปิดสมัยประชุมสิ้นเดือนนี้
พอปิดสมัยประชุมก็ ไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครอง

ก็ต้องประกันตัวต้องอะไรกันล่ะครับอ่า
หลักฐานสำนวนที่คุณวีระบอกว่า
ชงให้หมดแล้วป้อนให้หมดแล้ว

มันเกินพอพี่สุภาพพูดอย่างนี้แล้วกันนะ

ฉะนั้นดูดูตามทิศทางแล้วขณะนี้
วีระสมความคิดสบายใจได้แล้วว่าเรื่องนี้
เรื่องนี้ไปตามคันลองของมัน
เป็นไปตามกระบวนการของมันแล้ว
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปประมาทหรือไปชะล่าใจนะครับ
ต้องคอยติดตามตรวจสอบอย่างใกล้ชิดต่อไปครับพี่สุภาพ
เรื่องตรงนี้มันไปประมาทไม่ได้หรอกครับ
นะเพราะอำนาจรัฐมันก็ไม่ธรรมดานะ
ครับเอาช่วยกันช่วยกันเฝ้ามองด้วยกันนะฮะคุณวีระครับ

คุณวีระสมความคิดครับ
ก็ยืนยันว่ามาจนถึงวันนี้
ยังไงก็ต้องเดินไปตามกติกากฎหมาย
ทั้งพนักงานและอายการ
พนักงานสอบสวนอายการ ส่งฟ้องศาล
แล้วถึงวันนั้นเราค่อยดูกันต่อ